เรื่องหนึ่งที่เมื่อวานนี้ทายาทตระกูลใบหยกนะฮะ
ก็คือคุณบุ้งสัทธีได้ออกมาโพสต์เรื่องราวในโซเชียล
เกี่ยวกับพนักงานแล้วก็ลูกจ้างของเขา
ว่าวิธีการในการที่จะดำเนินงานในช่วงโควิดระบาดจะยังไงดี
มีลูกจ้างเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือเปล่า
เขาก็เอาไลน์ที่พูดคุยกับคงเป็นหัวหน้างาน

ในโลกโซเชียลได้แชร์ข้อความสนทนาของคุณสถีใบหยก

ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารกลุ่มธุรกิจใบหยก
ที่แจ้งกับพนักงานให้รู้ถึงกฎเหล็ก

ทางบริษัทจ่ายเงินเดือนคุณถึงแม้ว่าร้านจะปิด
แต่ถ้ามาลากลับบ้านถือว่าคุณไปเสี่ยง
เราขอให้พ้นสภาพพนักงานไปเลย
เพราะตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้ทุกที่ต้องลดค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
แต่ถ้าใครทำตามกฎยอมทำตามสิ่งที่ควรจะทำ
คืออยู่ห่างไม่ไปที่สุ่มเสี่ยง
ทางบริษัทถือว่าให้ความร่วมมือจะไม่มีการปลดออก
สีเขียวเนี่ยคือคำพูดของคุณบุ้งนะนะครับ
ส่วนสีขาวก็คือคำพูดของน่าจะเป็นหัวหน้างาน
คุณบุ๊คก็ถามไปว่าพนักงานของเราเนี่ย
มีลากลับบ้านที่ต่างจังหวัดไหม
ทางหัวหน้างานก็บอกไม่มีค่ะ

ใครลากลับนะเดี๋ยวจะปลดออกทันที
และบอกว่าถ้าไปที่สุ่มเสี่ยงจะให้พ้นสภาพทันที

ช่วยชาติได้แค่ไหนก็จะช่วย

บริษัทไม่เคยปลดคนออกไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหน
แต่ถึงเวลาที่พนักงานต้องช่วยกันมั่ง
แล้วก็แฮชแท็กอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
ทั้งนี้ในกลุ่มของธุรกิจใบหยกมีทั้งโรงแรม

แล้วก็ได้รับผลกระทบจากมาตรการ
ที่ปิดบางพื้นที่ของกรุงเทพมนคร ยี่สิบสอง วัน
แล้วก็ทำให้ต้องปิดบริการไปบางส่วนด้วย
แต่ก็มีการกดเหล็ก กำชับพนักงานไว้แบบนี้นะ
ใครลากลับบ้านออกไปเลยประมาณนี้นะคะ